ไปเคาน์ดาวน์ร่วมกันกับชาวบราซิลค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังที่จะเตรียมนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ปี สองพันสิบหก แล้ว
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดๆตอนนี้กันเลยค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศที่หลายคนเนี่ย
กำลังเรียกว่านับเวลารอเลยทีเดียวสำหรับจะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่
เป็นบรรยากาศจุดเข้าดาวน์ที่บริเวณหาดโคปาคาบาน่าค่ะ
ซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานนะคะว่าที่หาดโคปาคาบาน่าเนี่ย
ตอนนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบราซิลไม่ต่ำกว่า สอง ล้านคนเลย
ทุกคนเนี่ยเดินทางมารอชมการแสดงแสงสีเสียงแล้วก็ดอกไม้ไฟ ยี่สิบสี่ ตัน
ซึ่งก็จะเริ่มจุดต้อนรับปี สองพันสิบหก อย่างเป็นทางการนะคะ
หาดโคปาคาบาน่าเนี่ยถือว่าเป็นหาดที่มีชื่อเสียงมากของบราซิล
เพราะว่าหลายคนถ้าพูดถึงหาดในบราซิลเนี่ยทุกคนเลือกไปที่นี่แน่นอน
มักจะจัดงานระดับประเทศในทุกปีเลย
นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลมาทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ

ธรรมเนียมปฏิบัติช่วงปีใหม่ของชาวบราซิล
เขาจะสวมชุดสีขาวในการต้อนรับปีใหม่นะ
เป็นความเชื่อที่บอกว่าสีขาว
จะทำให้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสงบสุขความเจริญรุ่งเรือง

วันขึ้นปีใหม่เขาต้องก้าวเท้าขวาเข้าบ้าน
หรือไม่ก็ก้าวเท้าขวาขึ้นบันได
เพื่อที่จะได้รับโชคแล้วก็รับสิ่งดีนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นภาพนิ่งนี่ไม่ใช่ว่าฟรีสหรืออะไรนะ
นี่เป็นบรรยากาศสดจริงที่ทุกคนเนี่ยเขากำลังตั้งหน้าตั้งตา
รอที่จะนับถอยหลังพร้อมกัน
เพื่อก้าวเข้าสู่ปี สองพันสิบหก อย่างเป็นทางการ
ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศบราซิลนั่นเองนะคะ
คนจำนวนมากขนาดนี้แน่นอนว่าเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัย

เพราะว่ามีรายงานว่านายกเทศมนตรีแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่าง
ของดอกไม้ไฟทั้ง ยี่สิบสี่ ตันที่จะถูกจุดขึ้น
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดเฉลิมฉลองสำคัญ

นอกจากนี้ก็ยังมีการส่งตำรวจไปประจำ
ตามจุดสำคัญต่างๆทั่วเมืองที่จะมีการฉลองปีใหม่ด้วยนะคะ
หาดนี้นี่ถ้าใครเคยได้ไปก็ทุกคนน่าจะทราบถึงความสวยงาม
ไม่ว่าจะเป็นทะเลนะคะแล้วก็หาดทรายเป็นอย่างดีอย่างแน่นอน
ถึงขั้นมีการแต่งเพลงอะถ้าใครจำกันได้เนาะ

นี่แหละแล้วตอนนี้ทุกคนถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีเห็นไหม
คนใส่เสื้อสีขาวนะเพื่อที่จะเรียกว่าทำตามความเชื่อ
ในการที่จะต้อนรับวันปีใหม่ของเขานะคะ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สอง นาทีที่เขาจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่

นี่ทุกคนก็ยืนรอเขาดาวกันอย่างสงบเรียบร้อยนะ
แต่ละคนก็พยายามหามุมที่จะได้มองพลุ ยี่สิบสี่ ตันที่ชัดเจนที่สุด
แต่ว่าเขาดาวริมชายหาดแบบนี้แน่นอน

สวยกันคนละมุม แล้วแต่ว่ามุมแต่ละคนจะมองตรงมุมไหนแต่ว่าสวยหมด คุณคุณว่าตอนนี้
ประชาชนชาวบราซิลเขาตื่นเต้นไหม?
ตื่นเต้นสิคุณนี่น่าเหลืออีกประมาณนาทีกว่าๆเองอะ
ตอนนี้ยังมืดอยู่นะเดี๋ยวพอปุ๊บอาจจะสว่างสวัยหมดเลย
ดิฉันเชื่อว่าหลายคนตอนนี้นับถอยหลังตั้งแต่ หกสิบ แล้วอะคุณนึกออกไหม นี่เท่ากับ

เขาช้ากว่าบ้านเราประมาณ
ชั่วโมงเกือบเก้าชั่วโมง เออนะฮะเกือบเก้าชั่วโมง

ก่อนหน้านี้นี่ก็เป็นอังกฤษไปแล้วเป็นอียิปต์ไปแล้ว
แล้วก็เป็นที่เยอรมนีไปแล้ว

คุณเข็มมาสอนเห็นถ่ายทำส่งมาด้วยนี่
บรรยากาศการเฉลิมฉลองเนี่ยนะฮะ เอาล่ะ
ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะ
ไม่และที่สำคัญคือตื่นเต้นตรงที่ว่าคุณผู้ชมหน้าจอได้นับถอยหลังไปพร้อมกับเขาด้วย
หลังจากที่คุณผู้ชมนับถอยหลังเมื่อคืนเที่ยงคืนบ้านเรา

พาไปร่วมนับถอยหลังกับประชาคมโลกในหลาย ๆ ประเทศที่จะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่
ประหนึ่งว่าเราได้ไปอยู่ที่นั่นด้วย
ให้เรามีส่วนร่วมกับในทุกชนชาติเลยว่าอย่างนั้นดีกว่า
พาไปดูบรรยากาศที่สวยงามของแต่ละประเทศนะคะ
ดีบางทีเราไม่ได้ไปเที่ยวเองเราได้เห็นด้วยตานะครับ

ใช่ ก็เหมือนได้เอาตัวไปเป็น shortcut แล้วกัน ว่า
ดูผ่านหน้าจอก็เหมือนได้ไปสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นนะคะ
ตอนนี้เห็นเด็กๆเริ่มมีการกระโดดโลดเต้นกันแล้วนะ
คือคิดว่าคงตื่นเต้นหลายคนอยู่ด้วยกันไปกับเพื่อน

ไหนฟังฟังบรรยากาศเขาหน่อยได้ไหม ใช่นี่แหละค่ะ ตอนนี้นับถอยหลังแล้วนะคะ ทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเตรียมถ่ายภาพแล้ว รวมทั้งกล้องต่างๆด้วย ใช่ ใกล้แล้วคุณผู้ชมเรานับถอยหลังไปพร้อมๆกันเลยเนี่ย เริ่มมีเสียงกลองเหมือนเสียงหัวใจใช่ไหมครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บมาแล้วนะครับ พลุมาแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
บราซิล นี่ก็เป็นการก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่นะคะ ปี สองพันสิบหก อย่างเป็นทางการของประเทศ
บราซิลในนครริโอเดจาเนโรค่ะ โหนี่ไงล่ะ คุณพลุ ยี่สิบสี่ ตันคุ้มค่าไหมล่ะ โอ้ สวยงามยิ่งใหญ่ นะครับ สวยมากแล้วพอจุดปุ๊บเราเห็นเงาสะท้อนในน้ำด้วยนะคะ โค ปาคาบาน่า โอ้โฮ นี่ นี่เราตื่นเต้นนะเนี่ย เนาะ ตื่นเต้นไปกับชาวบราซิลด้วย นี่ขนลุกเนี่ย ใช่คือ นี่ประหนึ่ง ว่าเราไปอยู่ที่หาดโคปาคาบาน่ากับเขา แล้วก็ร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกับเขา ด้วย คือ จุดพลุนี่เป็นแผงยาวตลอดริมทะเลเลยนะฮะ เออ ใช่ นี่คือ โอ้โหคุณ นี่คือเป็นภาพจากกล้องที่จับมาได้ แต่ถ้าเราไป

ดีนะครับที่คือไทยรัฐเนี่ยถ่ายทอดแบบนี้เพราะว่าเราจะได้เห็นบรรยากาศทั่วโลกไปพร้อมๆกับวินาทีในการนับถอยหลังของเขาจริงๆ ใช่เพราะว่าโลกไม่ได้หมุนได้ด้วยประเทศเราประเทศเดียว